แสที่ทำแล้วท้องเนี่ยไม่ได้มีแค่วิกเอฟโฟ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าดาราในบ้านเราเนี่ยมีใครกันบ้างค่ะ
คนแรกก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแม่มันบังเอิญบังเอิญนะครับ
ก็เป็นนักแสดงหนุ่มสุดฮอตของเกาหลีคิมฮยอนจุง
รับบทเป็นพระรองจอมขโมยซีนบทเดียวกับวิกหรือว่าใจใจในซีรีส์ยอดฮิตรักใสๆหัวใจสี่ดวง

ซึ่งกรณีของคิมยอนจุงปรากฏเป็นข่าวในช่วงแรกเนี่ยแฟนคลับช็อกนะรับไม่ได้
เพราะหญิงสาวที่อ้างว่าเป็นแฟนเก่าเนี่ยงัดหลักฐานออกมาแฉว่า
ท้องกับพระเอกหนุ่มไม่พอยังโดนทำร้ายร่างกายอีกด้วย
ท้ายที่สุดค่ะตอนแรกพระเอกหนุ่มไม่รับนะ

ก็ลูกของเขาไปไหนไม่ได้ก็ต้องยอมจำนวนต่อหลักฐานนะคะ
ต่อกันที่ลู่หานนะคะอดีตสมาชิกวงเอ็กโซนั่นเอง
กลับไปทำงานที่ประเทศจีนบ้านเกิดก็เคยงานเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน
ถูกสำนักข่าวแดนมังกรประโคมข่าวให้คนตีความ
ว่าเขาเนี่ยทำแฟนสาวชาวเกาหลีท้องร้อนไปถึงเจ้าตัว
ต้องออกมาโต้ข่าวลือดังกล่าวพร้อมกับขู่ฟ้องคนปล่อยข่าวทั้งหมด
เพราะว่าส่งผลกระทบกับชื่อเสียงของเขานั่นเองนะคะ
ปิดท้ายกันที่ซุปตาชาวไทยค่ะไม้พี่รัฐ
อันนี้โอ้โห โด่งดังกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
เรื่องนี้นะคะตอนแรกก็เหมือนจะไม่รับยึกยักยึกยักอยู่
มาจากกระแสข่าวเรื่องที่ว่าเจ้าตัวกลายเป็นคุณพ่อมือใหม่วัยละอ่อน
ไปไหนไม่รอดเหมือนกันก็ต้องยอมจำนวนนั่นเองนะคะ
ท้ายที่สุดค่ะไม้เองก็ต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวยอมรับว่ามีลูกกับแฟนเก่าจริง
แล้วก็ยืดอกยอมรับดูแลทุกประการนั่นเองค่ะ